จริงก็ไม่ได้เนียนนะหน้าก็สีหนึ่ง

คนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของผิวทูโทน

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ตอนแรกเพื่อนส่งมาให้เราก็อุ๊ยใครด่าอะไรเราอีก

แล้วเราก็พอเข้าไปอ่านแล้วอะ

อันนี้เป็นการอ่านหนังสือ
ไม่เกินแปดบรรทัศน์ของคนไทยจริง
เพราะว่ารูปที่หอมลงนะคะ

ชัดเลยว่าว่าสองสี่

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แคปชั่นอะ
คือหอมก็คิดไว้แล้วว่าเฮ้ย

ก็เลยแบบทิ้งท้ายประโยคแคปชั่นไว้นิดนึงว่า

ของมโนต่ออะไรอย่างนี้เพื่อให้คนเข้าใจ

มันเป็นเหมือนหนึ่งในผู้หญิงทั่วประเทศที่ตอนนี้ก็ฝ่ายฝันอยากจะได้ฮายอนบินนะคะ
จริงแล้วเราก็ดักความคิดที่จะเป็นไปได้ที่จะ
ใช่ก็คือดักทุกอย่างแล้ว
พอมันเกิดเรื่องแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่เพียงพออีกเหรอ
มันควรปรับที่เราหรือปรับที่เขาดีนะ
แต่คอมเมนต์ค่อนข้างรุนแรง
ใช่คอมเมนต์เหมือนประมาณว่าเป็นฮิสทีเรียแล้วขาดผู้ชายไม่ได้
ทำไมถึงไม่รู้จักพักบ้างเนี่ยแล้วก็หาคนหาแต่หน้าตาดี
แล้วเดี๋ยวตัวเองก็เจ็บอีกอะไรอย่างนี้
เหมือนเป็นความเป็นห่วงอยู่ในนั้น
เป็นความเป็นห่วงว่าทำไมมองหาแต่ผู้ชายหน้าตาดีพอ
เจอหน้าตาดีเดี๋ยวเขาก็ทำจะเจ็บอีก
กับอีกอันนึงก็คือที่คอมเมนต์แบบยาวมาก
ทำไมเป็นผู้หญิงที่ขาดผู้ชายไม่ได้เลยเหรอ?

คือเรารู้สึกว่าการคอมเมนต์เยอะขนาดนั้น
เอาเวลาไปอ่านดีกว่าเพราะจริงอีกไม่กี่บรรทัศน์
มันก็จะถึงประโยคที่เขาเฉลยแล้วว่า

หรือว่ามันเหมาะสมกันมากนะ
พูดแล้วยังพูดแล้วยังแบบกระดากปากตัวเองเลยอะไรอย่างนี้

เรารักเขามานานแล้วคนนี้รักตั้งแต่ซีรีส์ใหม่ของเขาเลย
ก็ก็ขำ
ในความที่แบบมันยังมีคนอย่างนี้อยู่อะไรอย่างนี้
ที่แต่ว่าเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยนะเพราะคนส่วนใหญ่หนึ่งรู้จักฮยอนบิน
สองถ้าเขาเลื่อนภาพไปดูหรืออ่านข่าว

แล้วดาราก็ทำกันเยอะเลย
เป็นยังไงคะตัดต่อภาพยังไงให้โดนด่า
ถ่ายรูปคู่กับผู้ชายไม่มีทางเอาลงอยู่แล้วค่ะ
เครื่องเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ คุณคะหอมขาดผู้ชายได้ค่ะ
ค่ะ ก็โสดสนิทค่ะ
แล้วเริ่มมีไปงานคนก็ถามว่าหอมได้ข่าวแกมีแฟนเป็นเกาหลีเหรอ?
ยังไงเล่าสิคือความปากต่อปากอะไรอย่างนี้

ถึงปล่อยหัวใจว่างนานขนาดนี้ ก็

ถ้าเกิดใครเข้ามาตอนนี้ก็อาจจะเป็นคุยกันแบบเพื่อน
หรือว่าคงศึกษากันไปยาว
คือถ้าจะใช้แฟนกับใครตอนนี้น่าจะแบบ

อันนี้
เป็นการให้สัมภาษณ์ณวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
แปลว่าถ้าเกิดเดือนมีนาหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนอย่ามีการมาตัดต่อว่า
หอมเคยพูดว่าอย่างนี้ทำไมวันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง

วันนี้ยี่สิบสี่

อ๋อยี่สิบหกอะลง

ถ้าเกิดการดูใจเป็นไปอย่างด้วยดี

ปล่อยวางคือว่าทำหน้าที่ของคุณแม่ไปก่อนแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตมันมีความสุข

ต่อให้เห็นเดินและจับมือกับใครทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนนะ
ทำไมเราบล็อกไว้ทุกทางเลยอะ
เพราะว่าเรากลัวเรื่องโซเชียลแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดต่อขนาดนั้นยังเป็นข่าวได้
ยังหาเรื่องด่าเราได้ ก็เอ่ออันนี้ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ

คือเราพูดไว้ก่อนเผื่อว่าวันนี้ในงงในงานอะไรอย่างนี้

เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ

ค่ะ จะตอบวันที่ยี่สิบเก้า

ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการประชุมว่างานจะเป็นยังไงวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ

เก้า เพราะเป็นงานอีเวนต์ตัวเอง

ตอบทุกเรื่องนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เมตตา